ปฏิบัติการเมื่อวานนี้นะคะล่าสุดก็คือ
ทุกยี่สิบห้าเมตรเนี่ยนะคะแต่ว่าก็ต้องถอยร่นออกมาอีกครั้งหนึ่ง

ทีนี้วันนี้มีการตั้งเป้าแบบนี้

วันนี้จะต้องถึงพัทยาบีชหรือว่าหาดพัทยา

ใช่ค่ะส่วนความคืบหน้าล่าสุดสำหรับปฏิบัติการ
ซึ่งเริ่มตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นอย่างไร
ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวในพื้นที่ของเรานะคะ
คุณภูริพัฒน์บุญนินตอนนี้อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ

สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ
คุณภูริพัฒน์ค่ะสถานการณ์ล่าสุดเกี่ยวกับการตั้งเป้า

วันนี้มีการเตรียมความพร้อมอย่างไรคะที่หน้างาน
การตั้งเป้าของเจ้าหน้าที่ในการเข้าไปสู่พัทยาบีชเนี่ยนะฮะ
คือตั้งเป้ามาตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
แต่วันนี้เนี่ยคือตั้งเป้าไปอีกนิดนึงขอเข้าไปอีกนิดนึง

เนี่ยพอเข้าไปแล้วเนี่ยระดับน้ำมันเพิ่มสูงขึ้น
สูงขึ้นทำให้เจ้าหน้าที่ต้องชะลอการเข้าไป
และเร่งสูบน้ำที่อยู่ด้านนอกเนี่ยให้ให้ออกไปให้หมดก่อนนะฮะ
ซึ่งวันนี้เนี่ยคาดว่าน้ำระดับน้ำน่าจะลดลงเป็นจำนวนมาก
เพราะว่าตอนนี้บรรยากาศไม่มีฝนตกลงมาเพิ่ม
ไม่มีฝนตกลงมาเพิ่มตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ
เมื่อวานช่วงเย็นค่ำไม่มีฝนตกลงมาแล้ว
และช่วงเช้าตลอดทั้งคืนตอนที่ผมยังอยู่
ตอนที่ผมอยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ไม่มีฝนตกลงมาเลย

ซึ่งมันไม่ทำให้ปริมาณน้ำเพิ่มมากยิ่งขึ้น
ทำให้เจ้าหน้าที่คาดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะไปถึงพัทยาบีดได้

ทางเจ้าหน้าที่มนุษย์กบจะต้องไปดำเนินการร้อยสาย

นำเพื่อที่จะให้สามารถเข้าสู่พัทยาบีชได้อย่างง่ายดายขึ้น
เมื่อสักครู่ผมได้พูดคุยกับพลเรือตีอาภากรอยู่คงแก้ว
ท่านเป็นผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ

ท่านบอกนะครับว่าหน่วยซิลชุดสามดำน้ำถึงโถงที่สามแล้ว
แต่ขณะนี้ระดับน้ำเนี่ยก็ยังคงมีอยู่แต่ก็ยังต้องรอให้ระดับน้ำลดลงกว่านี้ก่อน
หน่วยซิลเนี่ยถึงจะสามารถเข้าไปทำงานในพื้นที่ได้อย่างเต็มที่เต็มกำลังนะครับ
สอดคล้องกับที่พลตรีบัญชาดุริยพันธ์ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่
เจ็ด เจ้าของพื้นที่ที่ดูแลเชียงรายเนี่ยท่านบอกครับว่า
เร่งระบายน้ำทำให้ระดับน้ำลดลงอย่างต่อเนื่องแล้ว

การระบายน้ำโดยรอบก็เช่นกันนะครับ
การการระบายน้ำเนี่ยไม่ใช่เฉพาะระบายน้ำที่บริเวณด้านในถ้ำนะครับ

ยังเป็นการระบายน้ำด้านรอบข้างถ้ำด้วย
เพราะว่า ท่อระบายน้ำด้านรอบข้างถ้ำอย่างที่เมื่อสักครู่ที่บอกไปว่าเอาเครื่องซิ่งไปสูบน้ำบริเวณจุดนั้นจุดนี้เนี่ยก็เพราะว่าจะต้องการให้น้ำจากบ่อรอบข้างเนี่ยออกไปเพื่อที่จะรองรับน้ำที่อยู่ด้านในอืม
ถ้ำไปเสริมเติมตรงนั้นนะฮะท่านบอกว่าการระบายน้ำทั้งสองอย่างทั้งสองทางเนี่ย

คาดว่าวันนี้เนี่ยจุดหมายปลายทาง
จะต้องถึงพัทยาบีชได้อย่างแน่นอนครับ
คุณภูริพัฒน์ค่ะที่คุณภูริพัฒน์คุยกับพบหน่วยซิล
ที่ท่านบอกว่าต้องให้น้ำลดสักอีกระยะหนึ่ง
ถึงจะสามารถดำเนินการทำงานต่อไปได้

คือน้ำน่าจะลดได้อีกประมาณสิบถึงยี่สิบเซน
ถึงจะสามารถทำให้เข้าไปในพื้นที่ได้
เพราะว่าสิบยี่สิบเซนเนี่ยถือว่าก็ยังอยู่ในระยะที่
ยังไม่ค่อยปลอดภัยนะครับเพราะว่าทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่า
ระดับนั้นถ้าเกิดว่ามีฝนตกลงมาเพิ่มเนี่ย
ยี่สิบ เซนก็อาจจะเพิ่มเติมขึ้นไปอย่างนั้น
เพราะว่าณขณะนี้ระดับน้ำเนี่ยมันก็ยังพอสามารถ
ที่จะไปได้แต่มันยังไม่ถึงขั้นระดับที่จะปลอดภัยฮะ
ทำให้ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยก็รอให้อีกนิดหนึ่งก่อน
ผมคาดว่าน่าจะใช้เวลาประมาณอีกไม่ถึงหนึ่งชั่วโมง
ชั่วโมงนิดถึงจะสามารถปฏิบัติการได้

คือเมื่อคืนเนี่ยช่วงประมาณเกือบรุ่งเช้าเนี่ย
ผมได้ผมได้มีโอกาสเห็นนะฮะว่า
ทางหน่วยซิลเนี่ยมีการนำเจ้าหน้าที่
ขนถังออกซิเจนประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ถังเข้าไปข้างใน
นะฮะไปข้างในนั่นก็เป็นหนึ่งสัญญาณที่ดีบอกว่า
ณวันนี้เนี่ยน่าจะมีการปฏิบัติการอย่างเต็มที่
ที่จะค้นหาน้องทั้งสิบสามคนได้

วันนี้น่าจะเป็นเช่นนั้นหรือเปล่า

หน่วยซิลเข้าไปถึงโถงสามได้
โถงที่สามมีการคำนวณไหมคะว่า
คือเราใจจดใจจ่อว่าพอถึงโถงที่สามแล้ว
ณวันนี้ผมเข้าใจว่า
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยเขาคิดว่าทาง เด็กทั้งสิบสามคนเนี่ยน่าจะอยู่ในพื้นที่นั้น
ผมคิดว่าน่าจะใช้เวลาไม่นาน
แล้วก็ มันต้องคำนึงถึงความปลอดภัยของทางเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่ด้วยนะฮะ
ระยะทางก็ไม่ใช่ใกล้นะครับ
ก็ลองลองวัดกันดูครับว่าวันนี้เนี่ยจะสามารถสำเร็จได้หรือเปล่าฮะคุณโรสลินครับ

คุณภูริพัฒน์คะสรุปอีกอีกนิดหนึ่งค่ะคุณ
คุณภูริพัฒน์อยู่หน้างานสรุปแล้วตอนนี้ซิลอยู่จุดไหนยังไงนะคะ
คือตอนนี้เนี่ยซิลเนี่ยอยู่บริเวณโถงที่สามแล้วนะฮะ
โถงที่สามก็จะสามารถข้ามไปที่ตรงพัทยาบีชได้นะฮะ
ลืมอีกอย่างหนึ่งไปความคืบหน้าล่าสุดที่สำคัญ
คือวันนี้เนี่ยตำรวจเขามาจัดระเบียบรถ
จัดระเบียบการจราจรบริเวณโดยรอบ
ซึ่งเมื่อกี้เนี่ยเขาใช้เครื่องประกาศขยายเสียงนะฮะว่า
ถ้าเกิดใครไม่มาเลื่อนรถไม่มาอะไรแล้วเนี่ย
จะยกรถทันทีก็ก็มีคนที่อยู่ในพื้นที่ก็

พอพอเขาเอารถยกมาเนี่ยยกไปหมดเลยนะครับ
ไปหมดในพื้นที่เลยไม่เหลือเลยสักคัน
รถที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องรถของสื่อมวลชนเอง
รถของกู้ชีพเองก็ก็ก็ถูกยกเหมือนกันนะครับคุณโรสลินครับไม่ใช่
ไม่ใช่ว่าเขาจะไม่ไม่ใช่ว่าเขาจะอรุมอร่วยให้นะ
เขายกไปหมดโดยที่ไม่สนว่าจะเป็นรถกู้ชีพกู้ภัยอะไรก็ตาม
เขาอนุญาตเฉพาะรถที่เป็นรถตู้ของทีมแพทย์เท่านั้น
ที่จะสามารถเข้าไปในพื้นที่ได้เพราะว่าเขาก็ต้องเตรียมความพร้อม
หากเข้าไปในพัทยาบีชหากการที่ท่านรองพบตรเข้าไปเจาะโพรงถ้ำ
พบเจอเด็กทั้งสามคนก็จะรำเลียงออกมาขึ้นรถตู้ตรงนี้
รถกู้ชีพรถกู้ภัยของโรงพยาบาลเนี่ยนำส่งโรงพยาบาลได้ทันที
ซึ่งวันนี้เนี่ยการจราจรเนี่ยค่อนข้างที่จะเป็นเอกภาพค่อนข้างที่จะ
ลักษณะเหมือนคล่องตัวมากยิ่งขึ้นเพราะว่ารถบริเวณไหลทางเขาไม่ให้จอดด้วยนะฮะ
ห้ามจอดด้วยเช่นเดียวกันใครมาจอดยกทันที
แต่ก็อนุโลมให้เฉพาะรถของสื่อมวลชนที่เป็นรถโอบีรถถ่ายทอดสดที่จอดบริเวณไหลทางเท่านั้นนะครับ
ไม่อนุญาตให้รถอื่นเพราะว่ารถของโอบีถ้านับรวมจริงแล้วมันก็ไม่ได้มากมายที่จะทำให้การจราจรติดขัดครับ

มันจะทำให้การจราจรติดขัดและนำส่งผู้ป่วย
ไปถึงโรงพยาบาลยากลำบากมากขึ้นครับ
คุณภูริพัฒน์คะแล้วพอมีการจัดระเบียบแบบนี้โดยรวมแล้ว
ให้ความร่วมมือเป็นอย่างไรบ้างคะ

ยกทันทีทุกคนให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ครับ
รีบไปเอารถตัวเองออกจากพื้นที่ทันที
ทีมข่าวของเราก็รีบเอารถตัวเองออกเหมือนกันนะฮะ
เขาไปจอดนู่นประมาณสองกิโล

แล้วมีรถรับส่งบริการตลอดด้วย
ไม่ใช่ว่าให้ไปจอดที่อื่นแล้วไม่มีรถรับส่งให้เดินขึ้นมา
ท่านผู้ว่าเนี่ยก็ยังจัดรถรับส่งของของบคศให้
ให้มารถรับส่งเป็นรถเวียนในพื้นที่
ซึ่งผู้สื่อข่าวเองเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเอง

เหมือนลักษณะคล้ายรถแดงเชียงใหม่ฮะ
มากระเตงกระเตงกันขึ้นมาบนเขาอะไรอย่างนี้

แต่ว่าก็ ถือว่ายังทำงานได้สะดวกนะคะ ทุกๆฝ่ายนะคะ ค่ะ
ถูกต้องครับทุกฝ่ายวันนี้ทำงานได้สะดวก
แล้วก็คาดหวังทุกคนคาดหวังว่าวันนี้แหละจะ
สามารถพบเจอเยาวชนทั้งสิบสามคนครับ

ของการสำรวจโพรงถ้ำจากพลตรวจเอกวิรัชัยใช่ไหมคะ

คือต้องบอกว่าเมื่อคืนเนี่ยท่านพลตำรวจเอกวิราชัยเนี่ย
ท่านนอนบนเขานะฮะท่านนอนที่ผาหมีเลย
โดยที่ท่านเนี่ยก็ขึ้นไปกับต่อชดขึ้นไปกับตำรวจพลล่ม
ท่านก็คิดว่าวันนี้เนี่ยน่าจะเป็นจุดไคลแม็กซ์แล้วท่านไม่ยอมลงมาแล้ว
เพราะว่ากว่าจะจากพื้นดินจากพื้นราบจะถึงผาหมี
ใช้เวลาโอ้โหนานนะฮะสองสามชั่วโมง
ถ้าเกิดว่าขึ้นลงขึ้นลงเสียเวลาทั้งเลยตัดสินใจนอนที่นั่นเลย
คืนนี้ท่านจะเจาะโพงถ้ำตรงนั้นซึ่งเป็นด้านฝั่งขวามือนะฮะ
ด้านขวามือส่วนซ้ายมือเนี่ยให้เรานึกภาพตามว่า

ขวามือก็จะเป็นทางที่ท่านท่านวิราชัยเนี่ยไปสำรวจที่จะเจาะโพง
วันนี้เนี่ยน่าจะนำเครื่องมือไปเจาะโพงได้
ต้องใช้เวลาพอสมควรกว่าจะสามารถทะลุลงไป
โพรงที่ว่านี่คือเป็นโพรงเดิมที่ไปเจอก่อนหน้านี้
บอกว่าสามารถลงไปได้สักประมาณสี่สิบเมตรถูกไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับเป็นโพรงเดิมแต่

มันก็มีสิ่งกีดขวางเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ฮะ
พอใช้เครื่องมือมันก็จะสามารถโครงขยายใหญ่ขึ้น
แล้วก็ทำให้ตำรวจพลล่มเนี่ยสามารถโรยตัวไปดูสำรวจภายด้านล่างได้มากยิ่งขึ้นครับ

ค่ะอันนั้นคือฝั่งขวาก็คือฝั่งผาหมี
ทีนี้คือหน่วยซิลตอนนี้พยายามที่จะเข้าไปให้ถึงหาดพัทยา
แล้วโพรงฝั่งทางด้านซ้ายล่ะคะ
ซึ่งมีความที่อาจจะเชื่อมโยงกับพัทยา
ตรงนี้มีความคืบหน้าอย่างไรเกี่ยวกับการสำรวจคะ

ทางท่านพลตำรวจเอกวิราชัยเนี่ยก็ให้ความสำคัญด้วยนะฮะ
แต่ตอนนี้เนี่ยท่านให้ความสำคัญกับทางฝั่งขวามือมากกว่า
เพราะว่าคืออยากจะให้กระจายกันไปในแต่ละพื้นที่
เพราะว่าไม่อยากให้ไปรุมจุดนั้นจุดเดียว
ถ้าเกิดว่าสามารถเห็นได้ทั้งสองจุดเราก็จะสามารถช่วยได้
ถ้าเกิดว่าฝั่งขวาเห็นเราก็สามารถช่วยฝั่งขวาได้
ฝั่งซ้ายเห็นก็สามารถช่วยฝั่งซ้ายได้
แต่บริเวณตรงเขาที่ด้านฝั่งซ้ายมือเนี่ย
ก็มีตำรวจตะเวนชายแดนอีกชุดหนึ่งที่ขึ้นไปสำรวจด้วยเช่นเดียวกันนะครับ
แต่ณขณะนี้ยังไม่มีรายงานว่าการเจาะการขุดเนี่ย
ดำเนินการไปถึงมากน้อยแค่ไหนแล้วครับ
คุณภูริพัฒน์คะก่อนที่จะเจาะจะขุดเนี่ย
คือต้องใช้เครื่องสแกนสแกนก่อน
ตอนนี้เรื่องของการสแกนเนี่ยเดินหน้าไปถึงไหนแล้วคะ
เรื่องสแกนเนี่ยผมไม่ได้ติดตามท่านพลตำรวจเอกวิรัชัยขึ้นไปนะ
แต่ก็เห็นท่านใช้เครื่องไม้เครื่องมือในการสแกนก็
คิดว่าเครื่องมือเนี่ยคงทันสมัยมากครับเพราะว่าพอพอ
พอดูลงไปเนี่ยมันก็เห็นมันก็เห็นถึง
สิ่งผิดปกติเห็นถึงร่องรอยต่างที่จะสามารถ
ลงไปได้ครับคุณโรสลินครับก็ต้องก็ต้องรอดูความชัดเจน
จากทางที่ไปสำรวจอีกทีนึงว่า
การช่วยเหลือในครั้งนี้เนี่ยจะสามารถประสบผลสำเร็จหรือเปล่า

ค่ะคุณพุทธิพัฒน์อีกคำถามหนึ่ง
เรื่องเครื่องสแกนจากสหรัฐที่เป็นสแกนอินฟราเรดนะคะมีการได้ใช้หรือยังคะ
ตอนนี้เนี่ยนอกเหนือจากเครื่องสแกนทางที่ได้มาจากของไทยเอ่ย
ต่างประเทศเอ่ยทุกฝ่ายก็ร่วมไม้ร่วมมือกันอย่างเต็มที่
แล้วก็ใช้ทั้งสองฝ่ายนะฮะเพื่อที่จะพยายามค้นหา
ซึ่งเขาแบ่งกันทำงานหลายทีมมากนะครับ
ต้องบอกว่าครั้งนี้เนี่ยเป็นการบูรณาการหลายทีมเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ย
ก็ใช้ทุกทีมทีมไหนที่คิดว่ามีเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยเนี่ย
ก็เอามาใช้ทีมไหนที่คิดว่าเครื่องมือสามารถค้นหาได้เร็ว
ก็เอามาใช้เป็นการบูรณาการร่วมกันนะฮะ
แต่ผลสรุปแล้วก็ต้องเอามาประชุมหารือกันที่จะเกิดขึ้นตอนเวลาเก้านาฬิกา
ใกล้ๆแล้วใกล้จะมีการประชุมนะครับ
ประมาณเก้านาฬิกาสิบนาฬิกาเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงราย
ก็จะเดินทางมาประชุมประจำวันแล้วครับ

สำหรับข้อมูลก็เป็นเรียกว่าข้อมูลอัปเดตล่าสุดนะคะสำหรับผู้สื่อข่าวในพื้นที่ของเรา
สรุปให้คุณผู้ชมฟังแล้วกันหลายคนอยากรอฟังอัปเดตใจจดใจจ่อแล้ว
ซึ่งนั่นคือเป้าหมายวันนี้ว่าจะต้องถึงตรงนั้นให้ได้
ขณะเดียวกันฝั่งที่สำรวจโพรงทางฝั่งขวาถ้ำผาหมีพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตา
เมื่อคืนท่านค้างบนนั้นซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นสัญญาณที่ดี
เพราะไม่อยากจะเสียเวลาเช้านี้ในการเดินเท้าขึ้นไปอีก
ก็เดี๋ยวรอก่อนรอเขาสำรวจรอเขาโรยตัวลงไป
แล้วก็ขุดเจาะลึกลงไปอีกหน่อยนึงถึงจะมีรายงานมา

เพราะว่าการโรยตัวลงไปสำรวจมันใช้เวลา

ต้องรอต้องรอทางผู้ว่ามาแถลงจริง
ซึ่งการการแถลงรายวันสักครู่นึงเดี๋ยวก็น่าจะมีแล้วเดี๋ยว
ว่าคงจะเดินทางไปที่กองอำนวยการ